ร่างทรงนะฮะแน่นอนคนที่เขาเชื่อ
เขาก็เชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันมีอยู่จริง
แต่คนที่ไม่เชื่อก็แล้วแต่

ล่าสุดก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่คุณผู้ชมดูไปแล้วล่ะ
เป็นคลิปที่บอกว่าเป็นร่างทรงมาจากนอกโลก
เป็นร่างทรงมนุษย์ต่างดาวมาสอนคนในโลกนี้

ทีมข่าวเราไปสืบไปสอบจนเจอคนในคลิป
ทั้งคนที่บอกว่าเป็นร่างประทับทรงและคนที่เป็นคนช่วยแปลให้เนี่ยนะฮะ
ไปเจอกับพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาครับ
เป็นผู้ชายในคลิปที่ชุดขาวยืนถือไมค์แปลให้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในช่วงของวันอสัญหาบูชา
เป็นสมาชิกของกลุ่มเขากลาที่นครสวรรค์
ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาเชื่อมเรื่องของมนุษย์ต่างดาว
ก็มีการเชิญไปบรรยายเรื่องของการสอนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
บรรยายเสร็จปรากฏว่ามีพลังงานบางอย่าง
บอกว่าเป็นพลังงานของมนุษย์ต่างดาวครับ
ที่อยู่อีกแกเล็กซี่หนึ่งนอกโลกเนี่ยนะฮะ
ประทับร่างของสมาชิกหนึ่งในสมาชิกเขากลา
จากนั้นก็พูดเทศสอนเป็นภาษามนุษย์ต่างดาว
เขาก็เลยพยายามสื่อสารแต่ทุกคนไม่เข้าใจ
ร่างทรงก็จะสื่อสารออกมาให้เป็นภาษาไทย
เพื่อสั่งสอนให้สมาชิกกลุ่มนั้นเนี่ย
นำหลักคำสอนหลักธรรมะสามข้อไปปฏิบัติ ค่ะ

ถ้าทำได้ก็จะรอดพ้นจากภัยพิบัติต่าง
แต่ถ้าทำไม่ได้ในปีหน้าเนี่ย
มนุษยชาติจะต้องสูญเสียกันไป

แล้วก็จะเหลือรอดเพียงบางส่วน ปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันมีภัยเกิดขึ้นมากมายทั่วโลกด้วยน้ำมือของมนุษย์ มนุษย์ต่างดาวจึงเดินทางมาจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้น
เพื่อมาช่วยมนุษย์นะฮะจากการที่มาเข้าทรงตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
เราตามไปเจอแล้วเอาไปฟังเสียงของนายแพทย์พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์กันหน่อยนะฮะ
ท่านอาจจะมาสอนเฉพาะกลุ่มตรงนั้น
อันนี้มันเป็นความเชื่อของบุคคลความเชื่อของกลุ่มคน
กลุ่มคนเขากะลาเขาเชื่ออย่างเงี้ย เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง แล้วก็มาจริง
แล้วท่านก็เลยมาสอนอาจจะมาสอนแค่กลุ่มนั้นอะ
แล้วท่านก่อนที่จะเริ่มพูดเนี่ยท่านก็ย้ำอีกทีนะว่า ไม่มีการเผยแพร่นะ

แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยโทรศัพท์ไปคุยก่อน

เขาบอกว่าณคนที่รับสายไม่ใช่อาจารย์ธิรพล

ของเราคุณติเนี่ยคือเป็นนักข่าวสายนี้เลย

แนวนี้จะผีสางหรือจะความเชื่อเนี่ยต้องเป็นคุณติ

ใช่เพราะว่าอาจารย์ธิรพลเดินทางจากนครสวรรค์
ก็เลยนัดที่จะไปสัมภาษณ์กันแต่ระหว่างทางตอนโทรไปหาเนี่ย
กลับไม่ใช่เสียงของอาจารย์ธีรพล
เขามาจากกาเล็กซี่และดาวที่มีชื่อว่าตารมัตนา
ซึ่งอยู่ห่างไกลจากโลกมากเลย
นะฮะเอาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงนะว่าระหว่างที่คุณตินักข่าวเราคุย

แสนไกล ชื่ออะไรครับชื่อดาวอะไรครับผมกาแล็กซี่อะไรครับผม

ห่างกันสักกี่ล้านปีแสงครับผม
เจ้าเดินทางใช้ยานของโลกเจ้าใช้เวลาหกสิบปีไม่ถึง แล้วท่านเดินทางมาโลกผมยังไงครับผม
แล้วทำไมถึงบอกว่าปีปีสองพัน

คนตายเยอะแยะเลยครับผมท่านไปเอามาอย่างไรครับท่านโนบา

โลกมนุษย์ของเจ้ายกระดับจิตสูงขึ้นภัยพิบัติก็จะเลื่อนออกไป ถ้ายังขืนทำต่ำลง ภัยพิบัติก็ใกล้เข้ามาทุกที แล้วโลกท่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดาวดวงดาวของท่านครับผม
ดวงดาวของเรามันเป็นดินแดนทิพย์

คุณทัศนัยไอ้การเดินทางหกสิบปีมิตินี่คือมันนานเท่าไหร่อะ

บอกมาแบบ ทะลุมิติมาเป็นแดนทิพย์อะไรก็ว่ากันไป
คุณผู้ ชมก็ฟัง คุณ ผู้ชมตัดสินเอาแล้วกันว่าสวรรค์เหรอคะ แดนทิพย์

เดชากิติวิทยานันต์เป็นประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์

ว่าอันนี้มันในความคิดเห็นของเขาเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าเขาดูจากคลิปแล้วเนี่ยนะที่โอ๋แค่พูดว่าเป็นร่างทรงมนุษย์ต่างดาวอะไรเนี่ย
มันก็ถือว่าหลอกลวงแล้วล่ะเขาพูดว่าอย่างนั้นมันผิดตามมาตราสามร้อย
คือแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เรื่องลือเพราะการที่พูดว่าจะมีคนตายจำนวนมากเนี่ย
มันทำให้คนตื่นตกใจกลัว มันแตกตื่น มันแตกตื่น
เพราะว่าเรื่องของมหันตภัยต่างมันก็มีการปล่อยข่าวเยอะแยะมากมายคนก็ตื่นกลัวใช่ไหมฮะ
ก็มันเหมือนเข้าข่ายหลอกลวงยิ่งถ้าไปเรียกร้องการเก็บเงินเนี่ย
มันคือเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนอยากให้ประชาชนเสพข่าวรับฟังอย่างมีสติ
เพราะว่ามันคงไม่มีมนุษย์คนไหนครับที่สามารถไปพูดภาษามนุษย์ต่างดาวได้
ประชาชนพบเห็นก็ถ้าเกิดว่าคุณเดือดร้อนเป็นผู้เสียหายจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
คุณก็สามารถแจ้งความเอาผิดได้นะครับ
ทีนี้ถามว่านักข่าวเราสามารถไปเจออาจารย์ธีรพลคนนั้นได้หรือเปล่า ยังไง
หลังจากโทรศัพท์คุยกันเมื่อสักครู่ก็ไปถึงจุดนัดหมายแล้วนะ
ในวงกลมสีแดงคืออาจารย์ธิรพลที่เขาบอกว่าเขาเป็นโนบาเมื่อสักครู่
แต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันได้ลงไปหาเขาก็ถือโทรศัพท์คุยแล้วก็เดินไปกับผู้หญิงคนนี้ขับรถแล้วออกไปเลย
บอกว่าไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดก็ตอนแรกนัดกันแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เจอกัน
อันนี้ที่บอกว่าไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นี่คืออาจารย์ธีรพลหรือโนบา
อาจารย์ธีรพลนะฮะแต่ว่าคนที่คุยกับคุณติเขาบอกว่าเขาเป็นโนบานะฮะ
ก็ยังไม่ทันเห็นหน้าค่าตากันเขาก็ไปก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของร่างทรงให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับ นี่เห็น